ผลงานของนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
เมื่อวานนี้ก็ลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สอง
ต้านทานเกมบุกของญี่ปุ่นได้เกือบทั้งเกมนะคะ
แต่ว่ามาเสียประตูในช่วงท้ายเกมจนสุดท้ายก็แพ้ไปในที่สุดค่ะ
ทีมชาติไทยที่เกมแรกแพ้เกาหลีเหนือมาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง

แชมป์เก่าที่มี สาม คะแนนจากการเอาชนะปาเลสไตน์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ในนัดแรกค่ะ
เกมการแข่งขันดำเนินมาถึงนาทีที่สิบสี่จากจังหวะเตะมุมนะคะ
เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรก
นาทีที่ แปดสิบเจ็ด จากจังหวะเตะมุม
บอลชุลมุนอยู่ที่หน้าประตูของไทยค่ะ
สุดท้ายนะคะเรียวฮาตาเตะซ้ำจ่อๆแต่ว่ายังชนเสา
ยังคงเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์ค่ะ
เป็นประตูชัยให้ญี่ปุ่นเฉือนชนะไทยไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เก็บหกคะแนนเต็มจากสองนัดรวดค่ะ
เข้ารอบแน่นอนแล้วส่วนไทยแพ้สองนัดรวดยังไม่มีคะแนนเลยค่ะ